ปัจจุบันกองทัพไทยก็ถือว่าอยู่ในแถวหน้าของอาเซียนนะครับ
เพราะว่างบประมาณค่าใช้จ่ายของกระทรวงกลาโหมในปี สองพันห้าร้อย
ได้รับการจัดสรรเพิ่มขึ้นจากงบปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงมากกว่า แปดพัน ล้านบาท
ถือว่าเป็นจำนวนเงินที่เพิ่มสูงในอันดับต้นของกลุ่มกระทรวงด้วยกัน
แล้วก็เสริมศักยภาพของกองทัพนะครับ
วันนี้เราจะพาไปดูยุทธโปรกรณ์หลักบางส่วนของแต่ละเหล่าทัพว่ามีอะไรกันบ้างครับ
ซึ่งกองทัพไทยเป็นประเทศเดียวที่ใช้รถถังรุ่นนี้

ส่วนยานเกราะล้อยางจากประเทศยูเครนมีจำนวน สองร้อยสิบเจ็ด คัน
และรถสายผ่านลำเลียงไทย แปดสิบห้า
ในขณะที่ปืนใหญ่ลากจูงขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร
และขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร อีกเกือบ ห้าร้อย กระบอก
และจรวดหลายลำกล้องที่ผลิตโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ
ด้านกองทัพเรือมียุทธโปรกรณ์หลัก
ทั้งเรือบรรทุกเครื่องบินเรือฟิเกตฝูงใหญ่
เรือตรวจการไกลฝั่งเรือยกพลขึ้นบก
เรือคอเวท เรือเร็วโจมตี
ซึ่งกองทัพเรือไทยกำลังต่อเรือฟิเกต
จรวดนำวิถีลำใหม่จากประเทศเกาหลีใต้อีกหนึ่งลำ
ที่สามารถทำการรบได้ทั้งสามมิติ
มีระบบอาวุธมาตรฐานเดียวกับเรือฟิเกตชั้นนเรศวร
ในขณะที่กองทัพอากาศมียุทธโปรกรณ์หลัก
เช่นเครื่องบินขับไล่แบบที่ ยี่สิบ กริปเพน

เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาหนึ่งลำ

ที่ผ่านมานักวิเคราะห์ทางด้านการทหารหลายคนมองว่า
เศรษฐกิจที่เติบโตและการเพิ่มแสนยานุภาพทางทหารของจีน

เพิ่มการใช้จ่ายด้านการทหารมากขึ้น

และปกป้องเส้นทางขนส่งท่าเรือ

ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญทางด้านเศรษฐกิจ
รวมถึงประเทศไทยในฐานะประเทศที่อยู่ในภูมิภาคนี้
จึงได้รับแรงกดดันตามไปด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน